กรกฎาคมครั้งแรกนะฮะที่นัดประชุม
เมื่อกี้อาจารย์สถิธรบอกว่าต้องมาดูปัจจัยวันต่อวัน
อาจารย์โอลานพอจะประเมินหรือว่าอ่านใจสวออกไหมฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณพิธาผ่านไม่ผ่านสามเจ็ด
คือ สองร้อยห้าสิบ สว ในมุมของผมเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่แค่คนสองร้อยห้าสิบนะครับในการตัดสินใจคุณพิธา
แต่สองร้อยห้าสิบนะครับคือตัวแทนของกลุ่มพลังต่างๆในสังคมไทย นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่มชนชั้นนำฝ่ายจารีต
กลุ่มชนชั้นนำที่อยู่ในกองทัพ
กลุ่มชนชั้นนำที่อยู่ในนะครับอดีตข้าราชการหรือระบบราชการ
กลุ่มชนชั้นนำที่เป็นนักธุรกิจการเมืองซึ่งมีความสัมพันธ์กัน
ซึ่งอันนี้นะครับมันก็ทำให้ผมคิดว่าสองห้าสิบคนเนี่ย
เป็นอิสระในความเป็นมนุษย์แต่เวลาตัดสินใจ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่านโยบายก้าวไกลหลายอย่างนะครับ
มันไปกระทบกับสถานะผลประโยชน์ของคนกลุ่มนี้ไงฮะ
อาทิเช่นนะครับเรื่องการปฏิรูปกองทัพ
ถึงแม้ว่าคนที่เป็นสวอยู่เป็นอดีตข้าราชการเป็นอดีตในทหาร
แต่เขายังมีพวกพ้องลูกน้องเขาอยู่นะฮะ
การปฏิรูปกองทัพกองทัพถึงแม้ประชาชนรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำ นะครับ ครับ
พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งเพราะสิ่งนี้
แต่ปรากฏว่ามันไปกระทบกับผลประโยชน์ของเขา
การตัดสินใจแบบนี้มันก็กระทบกับเขา
หรือนโยบายกระจายอำนาจนะครับ
ถึงแม้ผมสนับสนุนเรื่องนี้เต็มที่

หรือนะการปฏิรูปทุนผูกขาดเนี่ย

แต่คนกลุ่มนี้ก็กลัว ว่าจะเสียผลประโยชน์
ซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้การตัดสินใจ

ที่มีความสัมพันธ์กับเครือข่ายเหล่านี้
เขาอาจจะต้องตัดสินใจบนฐานผลประโยชน์ของเขา
ซึ่งก็อาจจะทำให้การโหวตของคุณพิธาเนี่ย
อาจจะมีความยากมาก
นอกจากนะฮะแกนนำก้าวไกลนั่งคุยกันว่า
อิสระจากกลุ่มเครือข่ายอำนาจเหล่านี้
แล้วไปหาซึ่งอันนี้อาจจะมีโอกาส
ถ้าดูจากโครงสร้างองคาพยพการเมืองแบบนี้
สวเนี่ยเป็นตัวแทนของชนชั้นนำไทย สี่ห้า กลุ่มที่ผมบอกครับ
คือแม้ว่าการสื่อสารออกมาของของสวอาจจะไม่ทุกคนนะฮะ
แต่จะมีสวที่ท่านออกมาเป็นประจำอยู่
จะบอกว่าเหตุผลหลักก็คือเรื่องการจะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง

ใช่ครับแล้วสิ่งนี้ก็คือเห็นใจนะคือผมเห็นใจว่าคือสวก็มีเงื่อนไขเหล่านี้
ไม่ว่าหนึ่งหนึ่งสองปฏิรูปกองทัพคือเขามีเงื่อนไขจริงนะครับ
แต่ก้าวไกลลดไม่ได้ถอยไม่ได้สักก้าวหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองถ้าถอยปฏิรูปกองทัพถ้าถอยเรื่องกลุ่มทุนผูกขาดเนี่ย
ก็จะนะครับเสียรังวัดทางการเมืองเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี